สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ สมาร์ท สมาร์ท
ไม่น้องก็แบบไม่รู้ไงเห็นนี่นะสมาร์ทมาแล้ว
เมื่อกี้มีท่าน้ำหอมนิดนึงจะได้หอมติดทนยาวนาน
แอบไปทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย

ดีมากค่ะหอมมากนะคะคุณผู้ชมลองนะคะ

กรณีที่ลุงคนหนึ่งหลงป่าไปที่เขานางนอน
ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอนะครับ
ที่สำคัญไปพบซากกระดูก
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นซากกระดูกอะไร
มีการส่งไปพิสูจน์แล้วด้วยคุณผู้ชมครับ
จากกรณีที่นายบุญฤทธิ์ไหมทองลูกเขยนะครับ

ชวนกันออกไปหารังพึ่งเพื่อเก็บน้ำหวาน
เทือกเขานางนอนในพื้นที่หมู่เจ็ด

แต่ขณะที่ทั้งสองคนนั้นกำลังช่วยกันเก็บ

มีอาการตกใจเหมือนกลวยบางอย่างนะครับ

แล้วก็วิ่งตะเลิศหนีเข้าป่าไปเลยนะฮะ

กระทั่งวันนี้เนี่ยก็ยังหาไม่เจอนะครับ

นายอุดมช่วยประคองครับอาสาสมัคร

จังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยมาแล้วนะครับ

ร่วมกันค้นหาแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะฮะ
ได้พบร่องรอยกองไฟขนาดใหญ่
ห่างจากที่คนหายไปประมาณหนึ่งร้อย

และภายในกองไฟนะครับที่ดับไปแล้วเนี่ยนะฮะไปพบเอาเท่าฐานสีขาวคล้ายกับกระดูกคุณผู้ชม

แต่ไม่ฟันทงนะครับว่าเป็นกระดูกคนหรือว่ากระดูกสัตว์
จึงได้มอบให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนนั้นนำเอาไปพิสูจน์เรียบร้อยแล้ว
เชื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่นะครับรวมทั้งได้มีการนำหมากพลู
น้ำดื่มบุหรี่แล้วก็ใบกระท่อมนะครับนำมาตั้งเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าป่าเจ้าเขาและเทพาอารักษ์ทั้งหลายนะครับคุณผู้ชม
ทางด้านนายนพดลกิรติกรพิสุทธิ์นะครับเป็นนายอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ในฐานะผู้มนวยการค้นหาผู้สูญหายก็ได้มีการระบุนะครับว่าอุปสรรคอย่างหนึ่ง
ที่เจ้าหน้าที่ชุดค้นหาเนี่ยนะฮะพบนั่นคือสภาพของภูมิประเทศของเทือกเขานางนอน
จึงยากในการเดินเท้าแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังค้นหาต่อเนื่อง
โดยเมื่อวานนี้ระหว่างการค้นหาเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาเนี่ยนะครับ
ไปพบร่องรอยกิ่งไม้คุณผู้ชมครับมันถูกหักระหว่างทางเดินขึ้นเขานางนอน
ห่างจากจุดที่นายเกษมนั้นหายไปประมาณสองกิโลเมตร
ซึ่งลักษณะของกิ่งไม้มันถูกหักคล้ายกับเป็นเจตนาตั้งใจหักกิ่งไม้
เพื่อทำเครื่องหมายจดจำทางเดินเอาไว้
แต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเป็นการหักกิ่งไม้ของนายสุกเกษมหรือเปล่า
หรือเป็นของเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาก่อนหน้านี้
อันนี้คือลักษณะเหมือนเป็นรังพึ่งนะฮะ

ในขณะที่ชาวบ้านจำนวนนึงนะครับที่ปักหลักเฝ้าติดตามการค้นหา
นายสุกเกษมผู้สูญหายไปปรากฏว่าชาวบ้านที่นั่งอยู่เนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเขาไปเห็นลักษณะเหมือนกับเป็นต้นไทรต้นใหญ่
มีหญิงสาวใส่ชุดสบายสีขาวทั้งชุดคล้ายกับคนโบราณนะครับ
ไปยืนอยู่บนรากต้นไสขนาดใหญ่
โดยต้นไสดังกล่าวมีขนาดใหญ่อายุไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี
ลำต้นใหญ่นะฮะหลายคนเนี่ยโอบ
ส่วนรากของต้นไสเลื้อยพันก้อนหินขนาดใหญ่เอาไว้
ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันเหลือเกินนะครับว่า
หญิงสาวในชุดสบายโบราณสีขาวเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่เขานางนอน
ที่ปรากฏกายเพื่อต้องการสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่าง
เป็นเรื่องศัยศาสตร์ซะงั้น
คือก็มี คนทรงเจ้าก็ไป นะฮะมีพระก็ไป นะครับ
มีการเข้าทรงแล้วไปชี้จุดว่าอยู่จุดนี้จุดนี้ก็ยังไม่เจอ
หรือว่าเจ้าที่เอาไปเล่นด้วย

แต่หลงไปหกวันกระดูกจะเป็นอย่างนั้นแล้วเหรอใช่ไหม ไม่
ไม่ เขาบอกว่าไปเจอตรงจุดกองไฟที่ลักษณะเหมือนมอดไปแล้ว เผา
แล้วก็ไปเจอพวกซากกระดูกสีขาวเนี่ยเป็นเท่ากระดูกอยู่ในอยู่ในกองไฟอันนั้น
ก็ต้องไปดูต่อไปก็

ขอให้รอดปลอดภัยออกมาเพราะตอนนี้เนี่ย
ลูกเขยทั้งภรรยาทั้งลูกสาวเองก็กังวลใจกันมาก

ช่วงนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะอากาศร้อนถึงร้อนจัดเลยทีเดียวนะคะ
สี่สิบสาม องศาแล้วทีเดียวกรุงเทพก็ สี่สิบ องศา
แม้กระทั่งน้องสัตว์น้องหมาหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องหาวิธีคลายร้อนกันเลยทีเดียวนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานสภาพอากาศที่แบบว่าร้อนแดดแรงมาก
ที่ทำให้คนที่ทำงานใช้ชีวิตกลางแจ้งนั้นเสี่ยงต่อการเป็นโรคลมแดดมากๆค่ะ

ลมแดดค่ะ ลม แดด ไม่ใช่ กอไก่ใช่ลมแดด นะคะ โดยนายแพทย์ประวิตรศรีบุญยรัตน์ ไม่ใช่ไม่ใช่ กอไก่ไม่ใช่กอ ไก่ ไม่ใช่ ลมแดกนะดอเด็กดอเด็ก
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้แนะนำบอกว่า
โรคที่เกิดจากอาการร้อนที่พบบ่อยมากแล้วก็เป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ซึ่งเป็นกลุ่มอาการเจ็บป่วยที่รุนแรงเกิดจากการอยู่หรือว่าทำงานในที่อากาศร้อนจัดเป็นเวลานาน
ร่างกายไม่สามารถปรับตัวหรือควบคุมระดับความร้อนในร่างกายได้
มีผลกับการทำงานของระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือด
รวมทั้งระบบประสาทส่งผลให้เสียชีวิตจากอวัยวะต่างๆทำงานล้มเหลวเป็นไปได้เลยนะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับวิธีป้องกันโรคลมแดดขอให้พยายามหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดจัด
ควรจะอยู่ในที่ที่มีอากาศหายเทได้สะดวกหน่อยไม่ออกกำลังกาย
หรือว่าทำงานอยู่ในที่กลางแดดเป็นเวลานาน
หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงก็ควรจะดื่มน้ำชั่วโมงละหนึ่งลิตรเลยทีเดียวนะคะ
ขนาดตอนนี้อยู่ในร่ม หนึ่งลิตรเลยค่ะถ้าสมมุติต้องอยู่กลางแดดแล้วเหงื่อออกเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ ชั่วโมงละหนึ่งลิตรเลยเหรอ

แต่ละที่ก็จะมีความน่ารักอย่างที่บอกไปมีภาพความน่ารัก ของน้องสุนัขพันธ์ไทย
เพศเมียตัวสีดำนอนหงายอยู่บริเวณหน้าประตูเลื่อนอย่างสบายใจกันเลยทีเดียวนะคะ
คือคนที่เดินไปผ่านไปผ่านมาเข้าใจว่าเอาล่ะเพื่อนร่วมโลกของเราร้อนเหมือนกัน
ก็อย่างน้อยประตูเปิดเมื่อไหร่ฉันก็ได้ไอความเย็นจากข้างใน
ไม่เข้านะขอนอนอยู่ข้างหน้าได้ไหม

นี้นอนหงายท้องกระเท่เร่เลยดูสิเออนะก็อย่างว่ามาก
ดิฉันเนี่ยเป็นห่วงนี่เลยนะพวกที่ข้าราชการที่ซ้อมงานพระราชพิธี
โอ้โหแล้วใส่ชุดเต็มยดอะแล้วกลางวันแสกแดดแล้วต้องเดินอยู่

สำหรับสำหรับคนที่ทำศัลยกรรมหน้าอย่างนี้ที่ซิลิโคนมันจะย้อยไหมคุณแม่
ย้อยสิคะเพราะมันไม่ใช่ร้อนถึงขนาด
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในซาวน่าในที่จำกัดเนี่ยแล้วร้อนมากเนี่ย

ต้องเกินแต่ว่าไม่คุณแม่นี่ก็ปลาไปสี่สิบกว่าแล้ว เฉพาะแค่สองอาทิตย์
เฉพาะแค่สองอาทิตย์แรกเท่านั้นหลังจากนั้นไม่มีปัญหา

กลัวกลัวเรื่องร้อน คุณแม่เป็นกูรูด้านนี้ค่ะ

กรุณาอย่าเอากล้องซูมใกล้เข้าไปหน้าแองจี้มากนะฮะ
เอาถ่ายเขาห่างๆเลยอย่าไปถ่ายเขาใกล้ครับ

ไม่คือนางเสียความมั่นใจ เพราะว่านางออกไปข้างนอกไปเจอคนเป็นร้อยคนเลยนะ บอกว่าแองจี้ทำไมตัวจริงผอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากจะบอกว่าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะกล้องเสียครับ ทำให้แองจี้ดูอ้วนจริงๆเธอไม่ได้อ้วน เรื่อง แล้วทักว่า ถูกแล้วนะ ไม่อ้วนใช่ไหม ใช่ไหม ไม่อ้วนเลย อยู่ในมุมอยู่ในมุมด้านหน้าพอดีกล้องมันปาดมา

ไปดูที่ทงที่ทางไปดูไปเช็คเรตติ้งต่าง
ต่างๆคนก็ถามฝากความคิดถึงมาคุณม้าคุณหนุ่มคุณวันเม
แล้วบอกว่าทำไมตัวจริงนะหนูตัวเล็กนะคะอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุด
จริงตัวเล็ก ล่าสุดไปเดินช้อปปิ้งมาช่วงวันหยุด
ก็มีคุณผู้ชมทางบ้านถามถึงเหมือนกัน

เออไปไหน ถามพี่หนุ่มเลยค่ะพี่หนุ่มเป็นพิธีกรค่ะ
ถามรถเมย์ มูไนท์ไปไหนแล้วอะ ถามว่ารายงาน อ๋อ

เออ ถามรถเมย์ถามรถเมย์เฉยเลยวันนั้น
ถามไทยรัฐแล้วกันว่ามูไนท์ไปไหน
เขาถามหนูมาอย่างนี้ ครับผม เรตติ้งดีดีนะ

นี่รอเธอมีแฟนแล้วเคยเช็คไอจีแฟนไหมทำไม

คุณแม่ไปเช็คไอจีแฟนเหรอ เอ้ยฉันไม่เคยเช็ค
แต่เพียงแต่ว่าฉันอยากจะถามว่าคนที่มีแฟนเนี่ยเธอเคยเช็คไหม
เพราะหนูไม่มีแฟนค่ะคุณแม่อ๋อเหรอฮะโอเค
ตลอดกดไลค์แล้วก็ ไม่ได้ปิดบังไม่ได้ปิดบังแต่อันนี้สิน่ากลัวมากเลยทีเดียว
คือจริงแล้วเนี่ยชายหนุ่มคนนี้อายุประมาณสักสิบเก้ายี่สิบปีเนี่ยนะ
เขามีแฟนนะสาวคนหนึ่งซึ่งต้องบอกอย่างนี้เลยว่า
ก็เป็นคนที่แบบว่าในใน Facebook เนี่ยนะเขาจะมีเขียนไว้ว่าผมแอบจับได้ว่าแฟนผมเนี่ยรับงานขายตัว เออนะ ก็คือในลักษณะแบบว่า ผ่านไอจีเนี่ยนะคุณแม่
แล้วก็ คือพยายามที่จะแบบว่าดูดูดูไลน์แฟนเนี่ยนะว่า เอ่ออยากจะเช็ค
หมายถึงว่าเด็กหนุ่มอะเนาะมันก็คงแบบว่าหึงหวงอะไรอย่างนี้บ้างอะนะ
แต่ผู้หญิงก็ปฏิเสธอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ดังนั้นมีอยู่วันหนึ่งเขาก็แบบว่าแอบไปเปิดดูได้นะ
ผลปรากฏว่าไปเจอข้อความเนี่ยนะเธอเนี่ยกำลังพูดคุยกับผู้ชาย
ซึ่งเป็นนับได้ว่าเป็นลูกค้า
พอผมอ่านเสร็จเนี่ยผมทำให้ช็อกเลยผมช็อกเลยทันทีมือไม้สั่นไปหมดเลยนะ
แล้วก็มีความรู้สึกคิดฟุ้งซ่านไปหมดเลยนี่ไง
ครับ จะนัดเหรอคะ ประมาณสามทุ่มไปหาได้ป่ะบอกครับจะนัดเหรอคะ
เงียบ อันนั้น คือเงียบนะฮะอย่าไปอ่านอย่างอื่นนะฮะเงียบนะครับเงียบนี่เงียบไป นะ อ่าอ่า
นี่นะ ฮะ อันนั้นคือ อะไรอะ อ๋อขายน้ำดื่ม ค่ะ เขาบอกค่ะ หนึ่ง น้ำ อ่าพันหนึ่งนะ อะไรอะหนึ่งน้ำคือ อะไรอะ
เหลือพันสามได้นะถ้าสองชั่วโมงก็สองพันทั้งคืนเหรอ
ได้ห้าชั่วโมงนะครั้งคืนนะนัดเกินห้าครั้งฟรีหนึ่งน้ำนะ

เออนวดหน้าชั่วโมงนึงก็เขามีน้ำมันนวดหน้า

ไปเรื่อยอย่าไปเข้าใจผิดเขา

ถุงอะไรอะฮะนวดหน้าเนี่ยมีถุงเหรอฮะ

เวลาตีแล้วมันจะร้อน ประคบเย็นประคบประคบประคบนั้นหน้ามันจะเรียว โอเคอ๋อ
ให้หน้าเรียวเราต้องการให้มันเรียว
เราไม่ต้องการให้มันพองใช่ไหม ใช่ใช่

ว่าเธอเนี่ยออกไปหาลูกค้าที่ร้านกาแฟเนี่ย

พอมีอยู่ประมาณหนึ่งเนี่ยนะผมจับได้นะเมื่อสี่วันก่อนนะตอนสงกราน
ผมก็แอบเห็นเธอเนี่ยคุยรับงานอะไรอย่างนี้แหละก็เลยทำเป็นแบบว่าไม่เห็น
เพราะตอนนี้เนี่ยผมมาแอบเปิดดูผมมาเสียใจมากเลยผมจะทำยังไงดีครับ
ที่เธอทำแบบนี้ผมมีความรู้สึกผิดหรือผมควรจะทำยังไง
ก็เลยขอปรึกษาเพื่อนๆ พี่ๆ เออนะเขาก็ถามนะทำใจไง น้องเอ้ย
มีบางคนก็ตอบมานะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
นะก็ควรที่จะปรับ คุยกัน เออว่าถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับ เหมือนคุยกันน่ะเหรอ อืม
เรื่องของแบบเศรษฐกิจหรืออะไรอย่างนี้เราน่าจะหางานหรืออัน
อื่นทำใหม่ไหมอันนี้ก็ดูนะว่าคิดบวกนะบอกดีไหมอย่างนั้นเป็นต้น
รายได้เพิ่มเนี่ยโดยการที่แบบว่าในอาชีพอื่นเนี่ยที่ไม่ได้เป็น
เรื่องของการขายตัวอย่างนี้ดีไหมมาพูดคุยกันนะชีวิตของคนเราเนี่ย
ความจำเป็นเนี่ยมันก็ต่างกันอยู่แล้วเขาบอกมาอย่างนี้นะคนที่
เป็นแบบนี้อาจจะต้องพยายามเข้าใจนิดนึงอาจจะไปซ้ำเติมแต่บาง
คนก็บอกนะบอกว่าทำใจแห่งเธอเนี่ยเขาบอกทำใจนะแต่บางทีเนี่ย
ผมก็บอกว่า ก็เลิกเลิกกันไปสักเลยสักสิ้นเรื่องแต่รับได้ไหมล่ะ
ถ้าสมมุติว่าเปิดไปแล้วแบบว่าไปเห็นแฟนไปขายตัวอย่างเงี้ย มันก็
ต้องไปคุยกันนะว่ามันเกิดจากประเด็นอะไรมันมีเหตุผลอะไรเพราะอะไร
อะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายคงทำใจลำบากผมเข้าใจนะพี่หนุ่มเนาะ
เป็นเพราะเป็นผู้ชายน่าจะรู้สึกอย่างนั้นเนอะถ้าเปิดไป
ที่ผู้หญิงเขาแหละว่าเขายังไง เพราะส่วนมากผู้ชายเขาเป็นเพศ
ของการแสดงความเป็นเจ้าของไงต้องแบบเป็นของฉันคนเดียวหรือแบบอะไร
อย่างเงี้ยแต่อย่างนี้ก็ไม่ถูกหรอกคุณแม่มันก็ไม่ได้แหละ มันไม่ได้
อยู่แล้วแหละ ดังนั้นเราต้องโปรโมทห้ามให้เขาซื้อ อ้าวไม่มันไปโปรโมทไม่ให้
ซื้อได้ยังไงในเมื่อเขาห้ามแฟนตัวเองไม่ขายไม่ได้ก็ห้าม
โปรโมทให้คนอื่นห้ามซื้อแฟนฉันนะ เขายังไม่เคยคุยกันไง เอ๊ะหรือว่าขายด้วยเลยดี
ไหมอุ้ยเอาเดี๋ยวนี้มัน เท่าเทียมกันเลยนี่ ไม่หรอกเขาไม่งั้นเขาอาจจะต้องคุยกันก่อนก็ฟังความจำเป็นของ
ผู้หญิงก่อนว่าผู้หญิงต้องการอะไรกันแน่ทำไมถึงทำอะไรอย่างนี้เนาะ ดิฉันว่า
ตัดสินใจได้ง่ายเลยไอ้ความจำเป็นไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวนี้สังคมมันเป็นวัตถุนิยม

นี้นึกออก ผมจะกินหอยนางรมก็เพราะเสียงคนภาคเมื่อกี้นี่แหละ
เสียงดีมากเลยใช่ไหม ซอสหอยนางรม ต้อง

มันเข้าไปในกระเพาะเลย

ก็จัดอันดับ หนึ่งร้อย บุคคลผู้มีอิทธิพลทรงอิทธิพลประจำปี สองพันสิบเก้า ออกมาเรียบร้อยแล้ว
ในนั้นในมดดำไหม เออเพราะ นาง เป็นคน ชอบตั้งแบบอะไรนะความเป็นผู้มีอิทธิพล ใน ในทุกๆ เรื่อง หนึ่ง ในร้อย เนี่ยใช่ไหม จะมีไม่ เขา ของโลกในเรื่องอะไรถ้า เป็นถ้าเป็นพี่มดดำ

แล้วก็สาระทุกเรื่อง

ใช่เออต้องถามเขาแล้วเขาต้องตอบได้ทุกเรื่องถ้าเขาตอบได้ทุกเรื่องเขา
ไอ้ที่ไอ้ที่ตอบไปนะนะบางทีก็ไม่ใช่

บุคคลสำคัญเซเลเบตี้นักกีฬานักการเมือง
หลายคนก็เรียกว่าได้รับการจัดอันดับแบบนี้ด้วยนะคะ
ประธานสภาสหรัฐก็เป็นผู้นำทรงอิทธิพลด้วยนะคะ
ของปีนี้คือคนนี้ค่ะ นางแนนซี่ เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหรัฐอเมริกา
สังกัดพักเดโมแครตนะคะแซงหน้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
ซึ่งมาในอันดับที่สองนั่นเองค่ะ
จากนั้นก็ยังมีบุคคลสำคัญทางการเมืองโลกอีกหลายคนเลย
ว่าเบนจามินเนธัญฮูนายกของอิสราเอลนะคะ
สมเด็จพระสันตปาปาฟรานซิสควนกุยโดนะคะ
ผู้นำฝ่ายค้านที่อ้างตัวว่าเป็นที่รักษาการประธานาธิบดีเวเนซุเอราค่ะ
แล้วก็มีเด็กหญิงอยู่คนหนึ่งอันนี้เด็กหญิงเกรต้าทุนเบิร์ก
นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมตัวน้อยชาวสวีเดนคนนี้นะเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้วย

ขณะที่ในแวดวงศิลปินดารานะคะพบว่าในปีนี้เองเนี่ยก็มีบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดคือ

พี่หนุ่มเชื่อเลยเป็นผู้ทรงอิทธิพลพี่หนุ่มชอบมากคนต่อไปเนี้ย

ของผู้ทรงอิทธิพลของกีฬา
เนี่ยพี่หนุ่มโหวตแล้วคนนี้พี่หนุ่มชอบมาก

ผมชอบ
ปีนี้เขาได้ปีนี้เขาได้คุณพี่

ไอ้ใหญ่ เอาว่า
มีเรื่องราวดีนะคะ

คือเวลาเวลาเราเราเราจะท้องหรือไม่เนี่ย

มันขึ้นมาปั๊บนะท้องไม่ท้องเราก็รู้
เดี๋ยวนี้มีเรื่องนี้แล้วก็ผ่านออยแล้วด้วยนะ
นั่นก็คือสามารถที่จะเช็คเกี่ยวกับเรื่องของการ
ข้องกับการติดเชื้อ เอช ไอ วี ฉบับที่สองนะของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยเขาประกาศนะฮะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรื่องชุดตรวจที่เกี่ยวข้องกับการตรวจคัดกรองการติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยตัวเองนะในปีหกสองนี้แหละค่ะโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี่แหละค่ะ
โดยสาระสำคัญเนี่ยของการแก้ไขประกาศกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็คือการที่กำหนดนิยามสำคัญที่เกี่ยวข้องกำหนดคุณภาพมาตรฐาน
แล้วก็ข้อกำหนดซึ่งต้องผลิตโดยผู้ผลิตที่ได้รับการรับรองระบบคุณภาพการผลิตตามมาตรฐานนะคะ
ระบบประเทศหรือว่ามาตรฐานระหว่างประเทศอย่างเช่นหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
นะแล้วก็ยังมีข้อความว่าใช้ตรวจคัดกรองเบื้องต้นด้วยตัวเองเท่านั้น
ต้องได้รับการตรวจยืนยันนะฮะ
ที่สามารถตรวจยืนยันวินิจฉัยได้

ซื้อมาตรวจเองได้แล้ว เดี๋ยวนี้ตรวจได้เองใช่ไหม ก็ดีนะ เออใช่

เรื่องนี้เรียกว่าเป็นที่โจทย์ขานกันมากเลยนะครับ
เป็นเรื่องที่ไปเกิดขึ้นที่

ที่นาเกลือนะครับคือมันมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ย
ขี่ออกมาเล่นวันสงกรานหรือวันไหล นะฮะที่พัทยา
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ไปถ่ายคลิปเอาไว้
โดยเขาอ้างว่าตัวเขาเองเนี่ยนะฮะ

แล้วเขาก็ถูกตำรวจเนี่ยจับ
แล้วก็ยึดมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยนะครับ
เอาไปไว้ที่สพแล้วล้อมคอกเอาไว้

อยู่ดีไอ้รถคันนี้มันออกมาขี่บนท้องถนนได้ไงทั้ง
ทั้งที่มอเตอร์ไซค์อยู่ในคอกที่สพ.
ไปดูคลิปนี้ฮะ เขาเลยเอาเลยนี่มาแต่เป็นรถในคอกคือแต่เขาให้ยืมไงเขาบอกว่า เดี๋ยวเอากลับมาให้เหมือนเดิมถ้าเธอไปถ่ายอะ
เนี้ยแหละ แต่ เขารู้ว่าเจ้าของรถแต่ว่าเขาคุยกัน ทีหลังเอาเบอร์มาเอาเบอร์มา ไม่ไม่ไม่ไม่ เพื่อนเขามาเขาขอแล้ววันเดียววันเดียววันเดียวแล้วและอะไรวันนี้นะนะนะนะนะแล้วพรุ่งนี้เอาตัวเองไปถ่ายรถเลยนะ ว่ารถมันมายังไงเอามายังไงเอามาจากหาดจอมเทียนโอ้โรงตาล ทำแบบนี้ด้วยกันไม่ได้หรอก
ก็ชื่อว่าปอนะครับเขาถูกจับไปเนี่ยนะฮะ
ในลักษณะว่าเขาเนี่ยไปขับขี่แข่งบนท้องถนน
ก็เลยถูกจับไปแล้วรถคันนี้ก็ถูกยึดนะฮะ
เอาไปไว้ที่สพห้วยใหญ่ที่บางละมุง
ปรากฏว่าอยู่ดีเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
มีผู้หญิงสองคนเป็นธอมคนหนึ่งเนี่ย

เขาเห็นเข้าเขาก็เลยเข้าไปถ่ายคลิป
แล้วเขาก็พยายามถามว่าไปเอามาได้ยังไงรถคันนี้

เขาถูกจับไปเนี่ยเขาจะไปถ่ายรถคันนี้ออกมาจากสพอยู่แล้ว
คือจะไปเสียค่าปรับอะลักษณะอย่างนั้นนะฮะ
ปรากฏผู้หญิงสองคนนี้เขาบอกลักษณะพูดเหมือนคนเมานะ
พูดจาอ้อแอป้อแป้แล้วก็บอกว่า เธอเป็นเด็กตำรวจ
หลุดคำนั้นออกมาว่าเธอเป็นเด็กตำรวจนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอมีการถ่ายคลิปนี้ไป
รถคันนี้ไปโผล่อีกทีนึงที่หาดจอมเทียน
ไปโผล่ที่ที่หาดจอมเทียน ผู้หญิงคนเดิมขี่นะครับ แน่จริง
มีคนเห็นแล้วก็แจ้งมาที่คุณปอซึ่งเป็นเจ้าของรถคันนี้
เขาก็ตามไปจอมเทียนหลังจากนั้นเขาก็เลยไปแจ้งตำรวจมา
ตำรวจที่สพพัทยาเขาก็มาถึงเขาก็เลยยึดรถคันนี้เนี่ย
กลับไปจอดเอาไว้ที่สพที่พัทยา
หลังจากนั้นเขาก็ถามตำรวจว่าตกลงเนี่ยเขาเอามาได้ยังไง
ตำรวจบอกไงรู้ไหมบอกอ๋อรถคันนี้ไม่ใช่ของปอแล้วนะ
ไม่ใช่ของคุณแล้ว เพราะเป็นของหลวงไปแล้ว อ้าว

ก็เขาถูกยึดไปว่าอย่างนั้น เกินเวลาอย่างนี้หรอ
บอกเนี่ยเป็นของหลวงไปแล้วนะคุณปอซึ่งเป็นเจ้าของ
เขาก็สงสัยว่าจะเป็นของหลวงยังไง
ถ้าเป็นของหลวงจริงทำไมยายผู้หญิงสองคนนี้

เอออันนี้คือตำรวจก็ต้องออกมาตอบนะฮะ

ผมก็เดินเข้าไปถามว่าเอามาได้ไง
ก็แค่อยากรู้ครับเพราะผมเคยไปเอาออกแล้ว

ผมก็พยายามพูดดีครับผมไม่เมาครับ
ผมก็พูดแบบว่าเขาเอารถมายังไง

นี่แหละครับก็คือคุณปอก็ยังงงอยู่
ปล่อยยึดไปเขามีการไปทวงถามมาแล้วรอบแบบตำรวจ เขาไปขอ ปล่อยคืนเขาเคยไป

เนี่ยนะฮะคืออย่างนี้ทางด้านในชั้นไหนนะครับ
เป็นผู้ดูแลข้อเก็บรถเนี่ยก็บอกว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยนะครับ

ในพื้นที่ของสพห้วยใหญ่นะครับ
ในคดีที่เกี่ยวกับการแข่งรถจักรยานยนต์

ซึ่งสารนั้นได้มีคำสั่งให้ตรวจยึดเป็นของหลวง
ส่วนกรณีที่รถจักรยานยนต์ถูกนำออกไปขับขี่นั้น
เกิดจากสาเหตุที่พนักงานข้อเก็บรถ

ซึ่งไม่ได้แจ้งให้กับตนเองนั้นทราบ

ถึงทราบได้เรื่องตนเองถึงได้ทราบเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะ
ทั้งนี้ครับได้นำรถคันดังกล่าวไปเก็บกลับคืนที่คอกแล้ว
ส่วนความผิดนั้นจะทำให้การรายงานนะครับ
อาจจะทำรายงานนะครับให้กับทางพันธุ์ตำรวจเอกชุติเดชจันทรงนะครับ
ท่านเป็นภูมิกับอยู่ที่สพห้วยใหญ่เนี่ยแหละฮะ
รับทราบแล้วก็พิจารณาลงโทษตามกฎระเบียบต่อไป

ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะฮะ

นี่คือรักทรัพย์นะอ่า

แล้วที่สำคัญที่สุดคนที่ปล่อยออกมาเนี่ย

แล้วที่สำคัญกว่านั้นผู้หญิง

เรื่องนี้มันต้องมีการโยนอยู่แล้วล่ะ
ไม่รู้ว่าจะโยนออกไปไม้ไหนลูกไหน

คนเฝ้าคอกบอกไม่เกี่ยวเขาไปเกี่ยวกับอีกคนนึง

หลังจากนั้นก็โยนมาให้เด็กสองคนนี้อีก

อันนี้อยากรู้ประชาชนอย่างเราอยากรู้ใครผิด
อย่างคุณปอผมเชื่อว่าเขาอาจจะเข้าใจแล้วว่า

นะของคู่นี้นะเบลล่ากับพี่เวียพี่เวียเขาเพิ่งวันเกิดเนาะเบลล่าก็เลยจัดหนักเลยจัดหนัก
ที่นี่หมายถึงว่านะเขาก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมนะวันที่สิบแปดเมษาใช่ไหมที่ผ่านมา
เขาทำอย่างนี้ค่ะเขาก็ไปที่รถบ้าน
เสร็จแล้วนางก็ไปจัดโดยการเอาลูกโป่งทั้งหมด
เวียเดินมาถึงปั๊บเปิดดูเป็นเธอเธอช็อกไหมล่ะ
นี่ให้รู้ซะบ้างไม่ธรรมดานะคะคุณ
โอ้โหเจอแบบนี้คุณคิดว่าผู้ชายจะว่ายังไง
ปลื้มสิคะ พร้อมโพสต์คลิปลงไอจีทันที
ขอบคุณคุณคลาฟแล้วก็แอดเบลล่าแคมเพน
จัดลูกโป่งไว้เต็มเลยเป็นวันเกิดที่อบอุ่นอีกหนึ่งปี
ของลุงครับร่วมจัดงานโดยพี่น้องและเพื่อนแก๊ป

อย่างนี้เบลล่ามันต้องเรียกว่าป้าเหรอนี่ดูดิไง
ให้รู้กันซะบ้าง ขณะทางฝั่งเบลล่านี่เขาก็ไม่ได้ไม่ลงนะ
แอดเวียหนึ่งเก้าก่อนที่หนุ่มเวียจะกลับมาตอบว่า
แค่นี้ก็ดีใจแล้วคุณ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ เอ้าเอ้าเอ้า
ขนาดกระทุบกระเป๋าทุบกระเป๋า อิดอิดอิด
ผ่านไปแล้วเว้ยเป่าเค้กไปแล้ว ไม่เดี๋ยวปีหน้าไง
ฉันวันเกิดธันวาที่แล้วเว้ย

ไม่มีไม่ได้ใช้ของปลอมแบบไอ้นี่นะเดี๋ยวมีอ่านนะ
อ้าวเดี๋ยวมาฟังเรื่องนี้ก่อน
พี่เมย์อ่านข่าวปุ๊กลุกเหรอที่พี่เมย์อ่านข่าวมากกี้อะอันเนี้ย

แบบนี้เนี่ยติ่งเขามีฟินเลยนะฮะยก

ก็มีทั้งคุณอ้ำพัชราภานำทีมนะครับ
ที่ครั้งนี้เนี่ยน้องสนิทอย่างคุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์
รวมไปถึงหนุ่มไม้พัทรเดชก็ไปด้วยนะฮะ
คืองาน นี้เนี่ยทั้ง แก๊งเขาก็ไปกันถือโอกาสทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับหนุ่มไมค์เขาด้วย แหวนแหวน
ที่มีการยกเค้กมานะครับพร้อมกันนี้พี่สาวคนสวยอย่างคุณอ้ำ
ก็ไม่ลืมนะฮะจัดของขวัญให้หนุ่มไม้ไปด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นถูกใจกันแบบสุดๆเลย
แต่ที่สำคัญนะครับที่ทำให้หนุ่มไม้นั้นดูท่าจะยิ้มไม่หุบ
ก็คงเป็นน้องปุ๊กลุ๊กฮะที่โพสต์ภาพนะครับพร้อมอวยพรแบบหยอกๆน่ารัก
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งตามภาษาเพื่อนสนิทสนิทนะครับ

มิเชลแล้วคุณไม้เขาก็เลยมาตอบนั่นไง
เขาบอกว่าเล่นเราซะแล้วไมเคิลอย่าไม่ใช่มิเชลขอบคุณนะครับ
คุณแม่ก็เลยบอกเอ๊ะทำไมเป็นมิเชลอะไรแบบนี้
เอ้าไปที่คุณมากกี้บ้างดีกว่า

ทำไมผอมจังเลยน้ำหนักลดลงแบบควบภาพขนาดนี้เลยเหรออะไรแบบนี้
รู้สึกว่าแบบเป็นห่วง อันนี้คลอดแล้วยังผอม
ผอมมากเขาบอกว่าแบบผอมแล้วลงมาด้วยความรวดเร็วมากเขาบอกว่าภาพดังกล่าว
ภาพที่เธอถ่ายคู่กับสุนัขตัวโปรด
แต่ทำให้เห็นใบหน้าแล้วก็ช่วงแขนที่เล็กมาก
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวฮือฮาออกมาก่อนแล้วนะคะ
ว่าคุณแม่ของเธอเปิดเผยบอกว่าน้ำหนักของมากกี้เอง
ลดลงมายี่สิบสองกิโลจากเจ็ดสิบกิโลกรัม
ภายในเวลาเพียงแค่เก้าวันเท่านั้น
เนื่องจากว่าหลานตัวน้อยกินนมเก่ง

ตายแล้วเหมือนลูกกอกเลยลูกน่ารัก

โดยบอกว่าอยากจะให้เธอทานอาหารเยอะกว่านี้หน่อย
ก็บอกว่าเป็นห่วงคุณแม่ลูกแฝดมากเลย
เพราะว่าภาพที่เห็นรูปร่างของเธอ

นอกจากนี้ก็ยังมีดารารุ่นพี่คนสนิทของเธออย่างแพงพิชาพัฒน์

เมนต์บอกว่าผอมไปแล้วเธอหน้าเหลือจิ๋วเดียว
เรียกว่าความห่วงใยส่งตรงหาเธอมากมายจริงนะคะ
มีคนเขียนเยอะมากจริงแล้วผอมลงมาเร็วมาก

ก็ดีนะเป็นทรายที่ดีนะจะบอกให้
คือดีแล้วที่ผอมไม่ใช่แบบว่าอ้วนคาราคาซัง

อันนี้ดีแล้วไม่ต้องห่วงหรอก

มันมาโดยที่แบบว่าเดี๋ยวทุกคนก็จะบอกว่า

เขาผอมาดีแล้วอิจฉาเขาสิ

ใบเตยเชิดใส่คนเมาส์ละแบรนด์เนมขาย

เพราะว่างานหดไม่มีเงิน
ช่วยเขียนให้มันอ่านรู้เรื่องหน่อย
ช่วงหน้ามาฟังคุณผู้ชม มันหวัดมากเลยนะมัน
ใบเตยก่อนเลย
เดี๋ยวเวลาจะหมดกลัวเวลาจะหมด โอเคนั่นน่ะสิ
ใบเตยเรื่องก็มีอยู่ว่า

นางก็ได้เอาพวกแบรนด์เนมต่างทั้งหลาย

เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอะไรอย่างนี้มั้ง

ก็มีคนมาเมาส์เธอบอกว่า

เป็นเพราะว่าแบบว่างานหดเหรอ

แต่จริงแล้วเนี่ยนางกำลังจะมีผลงานอยู่

ไม่รู้อุ้ยอยู่หน้าร้านแอร์ ไม่หรอกครับ

ว่าใบเตยเนี่ยโคตรราชินีคอนเสิร์ตนะ

หรือว่าหรือว่าไม่มีผลงานเพลงนะฮะ

โอ้โหแบบหลากหลายแสนนะฮะคือไปนะวันหนึ่งวิ่งสามงานนี่คือ
ไม่รู้ไม่รู้วันหนึ่งแม่งเป็นล้านหรือเปล่าเอางี้ เธอรู้ไหม

คิวกันแบบวินาศนางก็อยากให้ให้ดิฉันน่ะ

คือไม่ใช่ว่าจะไม่มีงานแล้วเอาของมาขายไม่ใช่นะ

ไม่ใช่วันวันหยุดนะวันธรรมดานะ

นางยังไม่ได้เลยนางต้องไปร้องสามที่

นางเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเขาก็ใช้ของแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้นะ
คือพอเวลามันก็ดูเยอะขึ้นเนี่ย

แต่คุณแม่ก็ไม่ได้ทำลงไอจีไง
คุณแม่ก็นี่แหละเดินไปตามกองถ่าย

อีช่างแต่งหน้าบอกสวยจัง

มันบอกว่าฉันจะเอาหมื่นห้าบอกหมื่นนึงนะ

ใช้ใช้มาเบื่อแล้วนะไม่ค่อยได้ใช้
แล้วอย่างเสื้อผ้าเนี่ยชุดพระด้งพราด้านะซื้อมา
ห้าหมื่น ใส่ทีละแป๊บเดียว แต่ว่าคิวน้อง
แต่ทำไมคุณแม่ไปเจอใบเตยที่เกาหลีบ่อยคุณแม่

น้องก็ไม่ทำแต่น้องต้องไปเรียนเต้น

อยู่กับพวกแกเนี่ยแท้เก่งจริงๆ

ไม่ได้ตกงานไม่ได้ตกอับถึงเอาของมาขายไม่ใช่

นางเยอะกว่าดาราบางคนด้วยซ้ำไป

ถึงได้ต้องไปซ้อมเต้นที่เกาหลีบ่อย

มากนะ นางขี่พงขี่พอชนะ
น้องคนนั้นไงที่ไปออกรายการพี่หนุ่มน้องลิลลี่ไงลิลลี่เดี๋ยวนี้
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว โอ้เพลงดังมากเลยพอเพลงหนึ่งมานี่ ตุ้มเลย ดังมาก นะ หืม คุณแม่ออกเทปดีกว่า คุณแม่ไม่ต้องเป็นดาราคุณแม่ไปออกเทปดีกว่า
ออกเทป ฉันร้องผิดไม่เพราะฉันร้องไม่เพี้ยนนะแต่ไม่เพราะ เอาไปแล้วครับลาไปก่อน เอาไปแล้วคุณผู้ชม